ไปดูความคืบหน้าในการปิดเมืองไล่ล่าผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะฮะที่หลบหนีระหว่างนำตัวไปสอบประคำเพิ่มเติมในโรงพักแล้ว ก็มีแฟนสาวช่วยหลบหนีไปด้านพ่อแม่ของผู้ต้องหาวิงวอนให้ลูกมอบตัวเพราะเกรงว่าลูกนั้นจะคิดสั้นแล้วก็ทำร้ายตัวเองนะครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาออกปฏิบัติการค้นหาตามล่านั้นลงพื้นที่ไปที่บ้านโคกหัวภูตำบลเหล่าตังคำอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเป็นบ้านของนายธีรพัฒน์ร่างกายอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดหลบหนีไปขณะถูกเบิกตัวไปสอบปากคำภายในสภ.บ้านเดื่อนะฮะเพราะว่าวันที่เกิดเหตุนั้นตำรวจไม่ได้มีการใส่กุญแจ

ค้นหาเป็นสุนัขดมกลิ่นแต่ว่ายังหาไม่เจอนะคาดว่าผู้ต้องหากับแฟนสาวยังหลบหนีในพื้นที่อำเภอโพนพิสัยหรือว่าอำเภอเมือง
เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีที่สนใจของประชาชน
ก็เลยมีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ติดตามตัวผู้ต้องหาให้ได้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับ